บอกเลยว่าลูกชายแม่แพทย์นี่นะคะแหมลูกไม้ตกใต้ต้นเลยเพราะว่าเห็นคุณแม่เขาลีลาดีใช่ไหมคะ
น้องเรสซิ่งบอกเลยว่าก๊อปปี้เพลสมาเลยแม่ซิ่งเบอร์ไหนเรสซิ่งซิ่งเบอร์นั้นเลยค่ะ
ที่ผ่านมานี้นะคะเราเห็นน้องเรสซิ่งช่วยคุณแม่ทำงานขายของรีวิวอย่างนี้
เต้นเอ่ยพูดก็เก่งน้องทำได้หมดค่ะล่าสุดนะคะไม่ตกเทรนด์ค่ะน้องเปิดฟลอร์กันเลยนะ

โอ้ลิซ่าเลยเหรอ
ดูเองก็ซ้อมเต้นเองนะคะแล้วก็หลายคนก็แบบชมกันเยอะ
บอกว่าโอ้โหเลสซิ่งเนี่ยอภิชาตบุตรนะช่วยคุณแม่ทำงานได้ทุกอย่างเลย
แม่แพทย์ได้ยินแบบนี้เขาชื่นใจมากจริง
คุณผู้ชมไปฟังเสียงแม่แพทย์กันหน่อยจ้า
ชาตบุตร อภิชาตบุตรเลย
ตบุตรคือแต่ว่านางก็ติดนะ
คือไม่ได้หมายความว่าแม่สั่งอะไรแล้วก็จะได้ดั่งใจทุกอย่าง
บางทีสั่งแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจบางทีก็ต้องขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาแต่ว่าถ้าถามว่าภูมิใจไหมมากที่สุดมากที่สุดเลยก็คือบทที่จะทำอะไรก็ถ้าทำก็คือทำ
ได้หมดเลย ด้วยวัยประมาณนี้ก็สามารถทำงานช่วยแม่ทำงานได้เยอะมากๆเลย ค่ะ อันนี้เราไม่ได้ไปเจอคุณแพทแถวทะเล
นะคุณผู้ชมนี่คือลานจอดรถออฟฟิศไทยรัฐของเราลมอาจจะตีพึบพับพึบพับหน่อยแต่บอกเลยว่าแม่แพทย์บอกภูมิใจจริงๆนะเพราะว่าน้องเรซซิ่งเนี่ย
เป็นเด็กว่าง่ายนะ ให้ทำอะไรก็ทำให้ช่วยรีวิวก็ทำด้วยนะคะเอาเป็นว่าเห็นคงเห็นคลิปอะไรน้องหัดเรียนรู้แล้วก็เรียนแบบแล้วก็ทำตามนั่นเอง สุดยอด ใช่ ค่ะ ก็คือช่วยทำมาหากินเนี่ยแหละเนาะ